นี้นะคะหน่วยงานรัฐก็ผลักดันให้เพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น
ควบคู่ไปกับการพัฒนาพลังงานให้มีเสถียรภาพลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ
จะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในการจัดประชุมวิชาการนานาชาติด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนครั้งที่ หก
หรือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่ไทยกำลังดำเนินการมานำเสนอ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จะแบ่งออกเป็น สาม ระยะ
ระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาว
ระยะสั้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขับเคลื่อนใน ห้า เทคโนโลยี
แก่ระบบบริหารจัดการพลังงาน การออกแบบกลไกราคาและสิ่งจูงใจ
และการตอบสนองด้านความต้องการการใช้ไฟฟ้า
โครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กระบบการกักเก็บพลังงาน
และการพยากรการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน
ในแผนแม่บทจะเป็นแผนแม่บทระยะ ยี่สิบ ปีตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
คาดว่าจะมีก่อให้เกิดการลงทุนร่วม สองแสนล้านบาท
แต่ในแผนแม่บทดังกล่าวจะแบ่งระยะขับเคลื่อน
หรือระยะการปฏิบัติการออกเป็นสามระยะ
ระยะแรกเป็นแผนระยะสั้นเราเรียกว่าแผนขับเคลื่อน
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้า
คาดว่าจะมีการลงทุนประมาณ ห้าพัน ล้านบาท
ในหลายพื้นที่ประมาณ สามถึงห้า พื้นที่นะครับ
โดยมีองค์กรหลักได้แก่ สาม การไฟฟ้า
แล้วอาจจะมีเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนได้

เข้ามาในระบบไฟฟ้าได้มากขึ้น
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค
ลดการใช้ไฟฟ้าบางช่วงเวลา

สามารถตรวจสอบการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ชัดเจน
ทราบปริมาณการใช้ซึ่งมีความเชื่อถือได้

ควบคุมระบบโครงข่ายไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ
ตรวจจับความผิดปกติได้อัตโนมัติ แม่นยำ ชัดเจน
เนื่องจากปัจจุบันมีการนำพลังงานหมุนเวียนมาใช้ในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้น
โรงไฟฟ้าพลังงานลมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
เพื่อลดการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ปล่อยกัสเรือนกระจก
ดังนั้นการพัฒนาระบบไฟฟ้าของไทย
ต้องนำเทคโนโลยีในการเชื่อมโยงบริหารจัดการ
เพื่อประสิทธิภาพในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า
และผู้ใช้ไฟฟ้าจะมีบทบาทและมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน